พระครูพิสารสิริวัฒน์เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์วรวิหารพระอารามหลวง
เจ้าคณะตำบลเมืองสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ผู้ก่อตั้งโครงการพระเยี่ยมโยม
นำถุงอิ่มบุญข้าวสารอาหารแห้งพัดลมเสื้อผ้าและปัจจัย
มอบให้กับครอบครัวของนายหัสดินโตสวัสดิ์
และนางสาวจิดาภาเฉยทองสองสามีภรรยา
หลังจากที่บ้านของนายหัสดินที่สร้างอยู่ในสวนมะม่วง
พื้นที่หมู่สิบตำบลครองยางอำเภอสวรรคโลก
ถูกไฟไหม้จากไฟฟ้าลัดวงจรวอดทั้งหลัง
ข้าวของเครื่องใช้ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด
มีเพียงสุนัขสามตัวที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพ
ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย

โครงการพระเยี่ยมโยมจัดตั้งขึ้น

รวมทั้งเป็นสื่อกลางระหว่างคนมีถึงคนที่ไม่มี
โดยพระครูพิสารสิริวัฒน์และเจ้าหน้าที่โครงการ
จะเป็นตัวแทนนำสิ่งของไปมอบให้กับผู้ที่กำลังเดือดร้อน